สำหรับหลายท่านที่ต้องการที่จะไปเข้าร่วมพิธีสวดมนต์
ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชมพันศาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ซึ่งจะเริ่มจัดงานในวันพรุ่งนี้แล้ว
ดังนั้นต้องเรียนคุณผู้ชมแบบนี้ไว้นะฮะว่า
พื้นที่บริเวณพระราณพระราชวังดุสิต

ดังนั้นนะครับก็ต้องตรวจสอบเรื่องของเส้นทางการจราจรไว้ก่อนนะครับ
โดยประชาชนที่จะเดินทางไปร่วมพิธีสวดมนต์
ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชมพันศาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พันศา ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ที่ลาน ที่พระราณพระราชวังดุสิต
พิธีสวดมนต์จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ

รวมถึงผู้ที่จะใช้เส้นทางบริเวณดังกล่าว
ศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจรบกศูนย์สอง

ตำรวจจะปิดการจราจรถนนอู่ทองใน

ถึงแยกลานพระรูปนะครับ
โดยปัดให้รถเนี่ย
เลี้ยวซ้ายไปที่แยกพลหนึ่ง
แล้วก็เลี้ยวขวาไปยังแยกวัดเบนจมะบพิษ

ก็เริ่มตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกา

ส่วนผู้ที่จะเดินทางไปสวดมนต์นะครับ
ให้นำบัตรประจำตัวประชาชนไปแสดงตน
จุดคัดกรองเข้าร่วมพิธี๓จุด
แก่บริเวณฝั่งตรงข้ามบชน.

ก็คือบริเวณหน้าธนาคารทหารไทย

ขณะเดียวกันก็สามารถจอดรถยนต์ได้

จอดรถยนต์ได้ที่สวนสัตว์ดุสิตนะครับ

สำหรับรถจักรยานยนต์และรถจักรยาน
ให้นำไปจอดได้ที่ถนนนครปฐม
บริเวณหน้าวัดเบนจมะบพิษดุสิตวนาบรามนะครับ

สวมใส่เครื่องแต่งกายนะฮะด้วยชุดสีขาวนะครับ